และวินาทีที่สำคัญต่อไปนี้นะครับที่ครอบครัวของตาลานจากกาญจนบุรีจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับคุณตา

ถ้าพร้อมแล้วเชิญตาลานมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับ
ห้าเรื่องที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามเนี่ยเดี๋ยวตาดูก่อนเลยว่าเฮ้ยในห้าเรื่องนี้สมมุติเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้าเนี่ย ตาถนัดเรื่องไหนมากที่สุดตาเลือกเรื่องนั้นเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งเมนูไข่
เรื่องที่สองจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องที่สามวอเรย์บอล
เรื่องที่สี่วัดนางงาม
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป สี่

เรื่องวัดนางงามครับ
บ้านจริงแล้วบ้านของตานี่อยู่ใกล้วัดเหรอครับ
ก็ออกจากสะเตยไปนางงามก็ประมาณสามกิโล

ก็ต้องมีงานประจำปีทุกปี

ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษา
แล้วก็เดือนเมษาเทศมหาชาติ
ตาจ๋าเห็นบอกว่าที่วัดเนี่ยจะมีป้ายปฏิทินกิจกรรมสำคัญประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามด้วย
คำถามจะอยู่ที่ป้ายปฏิทินกิจกรรมของวัดนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กิจกรรมทำบุญวันศาสตร์ไทยของวัดนางงามปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบสามถึงสิบห้าสิงหาคม
ตัวเลือกที่สอง สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคม
ตัวเลือกที่สาม สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม
ตัวเลือกที่สี่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม
บ้านอยู่สะเตยไปวัดนางงามก็ประมาณสามกิโล
ปกติก็ไปทำบุญที่นั่นประจำ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วก็มั่นใจห้าสิบ
ขอตอบข้อสามวันที่สิบห้าและสิบเจ็ด สิงหาคมครับ
ตัวเลือกที่สาม สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ฟลุ๊กแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟลุ๊ก

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

โชคดีนะฮะขอเชิญน้องฟุ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปุ๊กปกติเราเป็นคนทำกับข้าวเหรอลูก

ไข่เจียวไข่ต้มอย่างนี้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีกระทะมีแก๊สให้นะลูกแล้วก็มีน้ำมันมีน้ำปลานะครับ
มีไข่มีข้าวเจียวออกมาแล้วโปะหน้าข้าวเป็นแบบนี้ออกมาประมาณนี้นะลูกนะ
เอาแค่ฟองเดียวต่อหนึ่งจาน
กระทะร้อนแล้วนะฮะเราวอร์มไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลูก

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือทำข้าวไข่เจียวพร้อมรับประทานนะครับ
ให้หมดจำนวนสองจานภายในเวลาสามนาที
เมนูที่ทำให้น้องกินทำเช้าเย็นครับ
ทุกคนบอกอร่อยที่สุดครับไข่เจียวครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
บอกว่าใส่เลยตาบอกว่าใส่ได้เลยลูก
ตาบอกสุกบ้างไม่สุกบ้างใส่เลยลูก

ตากับแม่ช่วยกันกินเลยนะครับตา
เลย

เร็ว

เอาละโชคดีครับไปขอบคุณมากครับลูก
ฟุ๊กครับยังไม่หมดหน้าที่ฟุ๊กจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเนยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเนยครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องเลือกให้ดีนะครับ
เนยจะตอบได้ไหมแล้วจะตรงกับใจเนยหรือไม่นะครับ
ก็คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องวอเรย์บอลเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

อ้าวเขารู้กันนะพี่น้องนะขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้องเนยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นักกีฬาในดวงใจของหนูวอเรย์บอลคือใครครับ

พอทราบข้อมูลของพี่เขาบ้างไหมล่ะ
เอาแล้ววอเล็กบอล ก็จะเกี่ยวกับไอดอลของหนูนี่แหละลูกเอ้ย
เพราะฉะนั้นสมาธิดีนะคะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปลื้มจิตเป็นคนอำเภออะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งอำเภอเมืองอ่างทอง
ตัวเลือกที่สองอำเภอโพทอง
ตัวเลือกที่สามอำเภอชายโย
ตัวเลือกที่สี่อำเภอวิเศษชายชาญ
ตอบได้ ตอบตัวเลือกที่สี่อำเภอวิเศษชายชาญ ตัวเลือกที่สี่อำเภอวิเศษชายชาญ

เอาล่ะเหลืออีกหนึ่งคนสมาชิกภายในบ้านน้องเนย
ก็เหลือแม่เล็กแล้วเรียกแม่ด้วยใช่ไหมลูก
หนูจะเลือกเรื่องไหนให้แม่เล็กขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรี
กับเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่
เอาจังหวัดกาญจนบุรี
ขอเชิญแม่เล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักแสดงท่านใดต่อไปนี้
ไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรี

ธนวัฒน์ประสิทธิสมพร

อำเภอละควันจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่เกิด
แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลี้ยงแต่ร่าน

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

คุณธนวัฒน์ประสิทธิสมพรหรือดีเจนุ้ยครับ
ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวของตาลานนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
เพราะว่าความหวังของเขาก็อยู่ที่รายการเราเหมือนกัน
ขอให้โชคดีนะครับช่วงหน้าพบกันครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือทำข้าวไข่เจียว
และรับประทานให้หมดจำนวนสองจานภายในเวลาสามนาที

ได้ได้ได้ได้ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร